แล้วก็มันก็เกิดการเผชิญหน้าปะทะกันแบบนี้แหละค่ะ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
ในตอนแรกที่มีการชนกันแล้วสุดท้ายเนี่ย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

ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ก็อย่างที่เห็นค่ะถูกไฟลุกท่วมพังเสียหายทั้งคันค่ะ